กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะครับ
เกิดขึ้นสักประมาณตีสองที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจดวนปืนกับแก๊งวัยรุ่นสนั่นเมืองเลยนะคะ
ถามว่าที่มาที่ไปทำไมถึงมีการดวนปืนกันได้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะสักประมาณตีสองที่ผ่านมา
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมไปพบกับรถเก๋งคันนี้เป็นรถของตำรวจนะคะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคนก่อเหตุค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปถามตำรวจว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงที่มาที่ไปของเรื่องมันเป็นยังไงนะคะ
ตำรวจเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ออกไปตรวจตามพื้นที่ที่มีหมายจับนะคะ
พอมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือวัด ม่วงตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชายชาญค่ะคุณผู้ชม
พอมาถึงจุดนี้ไปพบกลุ่มวัยรุ่นหลายคนเขากำลังก่อเหตุทะเลาวิวาสกัน
แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าสิ่งที่ตำรวจต้องทำตามหน้าที่คือเข้าระงับเหตุ
พอจะเข้าระงับเหตุปุ๊บแค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นค่ะยิงปืนขึ้นฟ้าเลย
ลงนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเข้าไปจับกลุ่มแต่คนร้ายเนี่ยชักปืนยิงใส่รถ
ของตำรวจสักประมาณ สี่ถึงห้า นัด

ยังไม่สิ้นฤทธิ์ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเห็นแบบนี้

ปรากฏว่าไปถูกทั้งสองคนที่หลบหนีได้รับบาดเจ็บ
ทราบชื่อต่อมาก็คือคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

คนแรกคือนายนัทพงศ์วันดีค่ะ

นางสาวดาราการดันภัยอายุยี่สิบหกปี
นางสาวดารการเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
พานายนัทพงศ์หลบหนีนะคะ
ได้รับบาดเจ็บจากรถล้มก็คือ
เอ็นข้อเท้าขวามันขาด
แล้วก็นิ้วโป้งเท้าด้านขวาเนี่ยมันหักนะฮะเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือสภาพนะดาราการสิ้นฤทธิ์เลยนะคะ

คนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าท้าทายตำรวจ

ถูกยิงบริเวณสะโพกขวาหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สุดท้ายเนี่ย
นัทพงศ์ก็สิ้นฤทธิ์แบบนี้นะคะ
สุดท้ายกู้ภัยต้องนำทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญอ่างทอง
ล่าสุดนะคะเห็นรายงานข่าวบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยถูกส่งต่อที่โรงพยาบาลอ่างทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วหลังจากนี้จะต้องมีการดำเนินการอย่างไรนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายนัทพงศ์
คนที่ไปก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าคือยิงปืนในที่สาธารณะพกปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
สองต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
และสามข้อหาหนักสุดคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
สามข้อหาเหนาะนายนัทพงศ์รับไปค่ะ
ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายนะคือฝ่ายผู้ก่อเหตุแล้วก็ฝ่ายตำรวจ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้คนเจ็บทั้งสองรายออกจากโรงพยาบาลเสียก่อน
หลังจากนั้นก็จะเรียกตัวเนี่ยมาสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมายไปหาสาเหตุซิว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่นะคะ
ส่วนทางตำรวจเอาล่ะกลัวสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเอ๊ะมีเรื่องกับตำรวจหรือเปล่า
แล้วตำรวจล่ะจะถูกลงโทษอะไรหรือเปล่านะคะ
ทางด้านตำรวจนะคะก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะคะว่า หนึ่งทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
สองเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการลงโทษทางวินัยแล้วก็ทางอาญานะคะถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วว่า
ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุคุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบกันต่อนะคะ